ที่สะพานมอนหรือว่าสะพานไม้อุตมานุสร
ปกติก็จะมีกิจกรรมบนสะพาน
ก็จะมีเด็กมาทำกิจกรรมกันเยอะ

เพราะว่าเขามีคณะกรรมการประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดระเบียบสภา

วันนี้มันเลยเงียบเหงาแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ย
แต่คนก็วิจารณ์เยอะบอกว่าทำไมล่ะ

มันก็เป็นสีสันนะมันเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะ

ทีนี้ทางคณะกรรมการชุดนี้เขาเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวจะทบทวน จะไม่ได้ยกเลิก อืม
แต่จะควบคุมอายุเด็กแบบเด็กมากมาทำงานอะไรแบบนี้

หรือเป็นแบบการปะแป้งเป็นมะคุเทศอะไรแบบนี้
ก็น่าจะน่าจะเป็นไปได้ เดี๋ยวจะทบทวนมติเหล่านี้นะคะ อืม
ก็บอกว่าลงพื้นที่วันนี้ก็ไปหาข้อมูลนั่นแหละ
ว่ามติที่ไม่ให้มีและเป็นมติกำกับควบคุมกิจกรรมเนี่ย

สะท้อนออกมาอย่างที่บอกคุณผู้ชมมันก็มีทั้งด้านบวกทั้งด้านลบ
รับว่าเด็กเป็นสีสันของสังขระบุรี
มีความสำคัญกับการท่องเที่ยว
แต่ก็มองว่าการจัดการแก้ไขปัญหาเดี๋ยวต้องค่อยเป็นค่อยไป
มันไม่ควรจะถึงขั้นแบบห้ามเลยอะไรอย่างนี้ค่ะมันควรจะกึ่งกลางไหมพอ
เหมาะพอสมอะนะคะ
เด็กนะครับได้พักผ่อนเพียงพอไหมเด็กได้ไปโรงเรียนไหม
หรือว่ามีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มบอกว่า เด็ก ตามตื้อหรืออะไรต่างนะครับ
ต้องมาช่วยกันแก้ไขไม่ใช่ว่าตัดปัญหาไปเลยซะทีเดียวนะครับ
เราต้องมาช่วยกันบูรณาการช่วยกันทุกฝ่ายนะครับว่า
มาทำกันอย่างไรอาจจะมีการจัดอบรมขึ้นมานะครับ
ให้กับเด็กหรือว่าผู้รู้ต่างมาช่วยกันนะ
หาแนวทางร่วมกันนะครับก็คิดว่าน่าจะเดินต่อไปได้นะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของเด็ก เทิร์นหม้อต่างหรือว่าในเรื่องเด็กปอกแป้ง
คือด้วยความที่ว่ามุมหนึ่งก็คือเป็นห่วงเด็ก
ว่าเด็กในวัยนี้ควรจะเรียนหนังสือหรือเปล่า
ไม่ใช่มาทำงานมาทำกิจกรรมกันบนสะพานแบบนี้
แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าเด็กก็น่ารักดีนะ
ที่มาทำกิจกรรมบนสะพานกันเนี่ยไม่ได้กระทบกับเวลาเรียนแน่นอน

ไม่หารายได้เสริม ทางบ้านไม่มีเงินก็ไม่มีอุปกรณ์การเรียน ครับ อืม
เอาเวลาช่วงไหนไปไปทำการบ้านไปไปดูตำราเรียนนะครับ
อืมครับยายถามหน่อยว่าในแต่ละวันที่

ก็หารายได้พิเศษไปซื้ออุปกรณ์การเรียน
อืม ที่บ้านเราอยู่กันกี่คน
ประมาณ สี่คน

เดี๋ยวจะดูเรื่องของเด็กกันนะคะอาจจะยังไม่

แต่ก็มีมติกำหนดอายุเด็ก

แล้วก็จะอนุญาตให้มาทำกิจกรรมเป็นช่วงเวลา
ตีห้าครึ่งถึงเจ็ดโมง
เพราะว่าหลังจากนั้นแปดโมงเข้าแถวละ

ก็จะปรณีประนอมประมาณนี้ค่ะ
คือในมุมของเจ้าหน้าที่เขาก็มีเหตุผลของเขานั่นแหละ